กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิประทึกคลิปนาทีชีวิตกันนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรังค่ะ
ใครมันจะไปคิดคะคุณผู้ชมว่าไอ้ภาพแบบนี้มันจะมีขึ้นในเมืองไทยของเราเหมือนกัน
แต่ที่แน่กีฬาวัวชนถามว่ามีไหมมีแต่ใครจะคิดว่าวัวมันจะคลั่ง
เพราะว่าอากาศร้อนเหมือนคนนั่นแหละค่ะไปดูคลิประทึกนี้แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจัดให้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหนีตายกันจ้าละวันแบบนี้นะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้เห็นคลิปนี้แล้วตกอกตกใจค่ะเกิดขึ้นจริง

ของเราเนี่ยแหละค่ะอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจสภ.รัศดาก็ต้องลงพื้นที่
พร้อมกับกู้ภัยไปช่วยเหลือคนบาดเจ็บเพราะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วย
คุณดูสิคะวัวมันไปที่ไหนมันไม่ได้อยู่ที่สังเวียนนะ
มันขึ้นไปอัธจันทร์อัธจันทร์เนี่ยเป็นที่ของคนดูเนี่ย
เขายืนดูกันอยู่แล้วมันแหวกคนไปเลยค่ะแหวกฝูงชนไปเลย
ไปทำร้ายคุณป้าแหม่มเนี่ยป้าแหม่มอายุห้าสิบเจ็ดปี
แหม่มเนี่ยแกอยู่ในหลืบไกลเลยนะวัวมันยังไปชนได้
มันยังไปควิดป้าแหม่มได้ค่ะป้าแหม่มเองได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาการล่าสุดปลอดภัย
ไม่มีรายงานว่ามีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม
ตำบลหนองบัวเจ้าของสนามเนี่ยบอกว่า
คือคาดว่าวัวตัวนี้อากาศมันร้อน
พอร้อนเสร็จปุ๊บมันก็เลยคลุมคลั่ง
จังหวะที่ชนวัวกันอยู่เนี่ย
ไอ้ตัวเนี่ยที่มันขึ้นมาบนอัธจันทร์เนี่ย
มันเป็นฝ่ายแพ้พอเป็นฝ่ายแพ้เสร็จปุ๊บ
ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันแพ้ละพานหรือเปล่า
มันขึ้นไปเลยค่ะไปบนอัธจันทร์
ทีนี้เจ้าของสนามเล่าต่อบอกว่า

วัวมันยังหาเจอเลยค่ะมันเนี่ย
มันมาออกทางเข้ามันจำได้นะว่า

เข้ามาทางไหนมันก็เลยไปประตูก่อน
ไปที่ประตูเสร็จปุ๊บออกจากสังเวียน

ไปทำร้ายคนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะ
คนแตกตื่นนะทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ
แบบนี้ หวาดเสียวเนอะ ค่ะ